มาดูเรื่องของปลั๊กพ่วงนะครับนี่น่าจะเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ใกล้ชิดกับผู้คนมากที่สุดนะครับเราใช้กันมากมายเหลือเกินในชีวิตประจำวันในบ้านของเรานะครับแต่ว่าตั้งแต่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้เป็นต้นไปปลั๊กพ่วงแบบเดิมๆที่เราใช้กันอยู่อย่างเช่นมีเต้าเสียบเพียงแค่สองขาหรือว่าเต้ารับไม่มีที่ปิดกั้นนั้นจะไม่ใช้อาจจะใช้ไม่ได้อีกต่อไปนะครับเพราะว่าจะวางขายไม่ได้แล้วไม่มีการผลิต

ต้องเป็นไปตามมาตรฐานบังคับ ผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมเต้าเสียบและเต้ารับสำหรับใช้ในที่อยู่อาศัยและงานทั่วไป
ซึ่งจะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นต้นไป
ในส่วนของตัวอย่างของปลั๊กพ่วงที่จะมีคุณสมบัติที่ตรงตามกฎของมอกปลั๊กพ่วงฉบับใหม่ล่าสุดนะคะ
อย่างแรกเลยค่ะต้องใช้วัสดุที่ไม่ติดไฟค่ะ
นอกจากนี้ในส่วนของตัวเต้าเสียบนะคะ ก็จะต้องเป็นปลั๊กแบบหัวกลมสามขาค่ะ
ส่วนเต้ารับนะคะก็จะต้องมีม่านชัตเตอร์ปิดรูเต้ารับทุกรูแบบนี้ค่ะ
ในส่วนของตัวตัดไฟก็ต้องมีนะคะ โดยที่จะไม่ใช้แบบฟิวส์แบบนี้อีกต่อไปค่ะ
และนี่ก็คือส่วนหนึ่งของปลั๊กพ่วงที่มีคุณสมบัติตรงตามกับมอกฉบับล่าสุดนะคะ
ซึ่งจะบังคับใช้ในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี้เป็นต้นไปค่ะ
ผู้จัดจำหน่ายที่ยังคงมีปลั๊กพ่วงแบบที่ไม่ตรงตามมาตรฐานใหม่นี้
ยังสามารถวางขายต่อได้จนกว่าสินค้าจะหมด
โดยต้องรายงานจำนวนสต๊อกสินค้าที่เหลืออยู่ต่อทางสมอ.
ส่วนปลั๊กพ่วงที่มีคุณสมบัติตามมอกปลั๊กพ่วงฉบับล่าสุด
จะถูกทยอยนำเข้ามาวางขายมากขึ้นเรื่อยแทนที่สินค้าเก่า
สต็อกเดิมนะคะที่เป็นไปตามมอกเดิมเนี่ย
คือทางมอกเองท่านอนุญาตให้เราจัดจำหน่ายจนกว่าสินค้าเหล่านั้นจะหมดนะครับ
ซึ่งในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์เนี่ยครับ
เราคงจะมีการสำแดงสต็อกทั้งหมดที่เป็นสินค้าที่ที่เป็น เดิมในส่วนของปลั๊กไฟนะครับ
ก็คิดว่าควรจะต้องผลักดันให้ให้สต็อกเหล่านี้ออกให้หมดเร็วขึ้นนะครับ
เพื่อจะได้มีสต็อกใหม่เข้ามาเป็นถูกต้องตามมอก.
ผู้บริโภคบางรายบอกว่าเลือกซื้อปลั๊กพ่วงที่ได้มาตรฐาน
แม้ราคาจะสูงหน่อยแต่มีเครื่องหมายมาตรฐานบนผลิตภัณฑ์รับรองคุณภาพ
ทำให้มั่นใจว่าจะไม่เกิดอันตรายและสามารถใช้ได้นานหลายปี
ก็ถ้าเป็นราคาจะอยู่ประมาณสามร้อยกว่าบาทนะคะก็คือจะมีสวิตช์ให้มาดูปลอดภัยแล้วก็คือแยกฝั่งก็ได้แต่คืออยากให้ดูปลอดภัยอะค่ะถ้ามีเรื่องของการรับรอง
จะเลือกแบบนั้นนะคะ หลังจากนี้ผู้ผลิตและผู้นำเข้าจะต้องขออนุญาตผลิตและนำเข้าตามมาตรฐานฉบับนี้
ขณะเดียวกันผู้จำหน่ายจะต้องจำหน่ายผลิตภัณฑ์ที่มีเครื่องหมายมอกเท่านั้น
โดยบทลงโทษในกรณีทำหรือนำเข้าผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมโดยไม่ได้รับใบอนุญาต
มีโทษจำคุกไม่เกิน สอง ปี ปรับไม่เกิน หนึ่ง ล้านบาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
ส่วนร้านค้าที่จำหน่ายผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมที่ไม่เป็นไปตามมาตรฐาน
มีโทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง เดือน หรือปรับตั้งแต่ ห้าพัน ถึง ห้าหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
และแสดงเครื่องหมายมอกโดยไม่ได้รับอนุญาต
มีโทษจำคุก สาม เดือน ปรับตั้งแต่ หนึ่งแสนถึง หนึ่ง ล้านบาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
แต่ผลิตก่อนวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สามารถจำหน่ายต่อไปได้จนกว่าสินค้าจะหมด
จะถูกดำเนินคดีทางกฎหมายทันที

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน